การซ้อมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักกีฬาทุกคน
มีความฟิตจากการลงเล่นในลีกมาแล้วนะครับ
แต่ว่าจะปรับกันยังไงได้บ้าง
จะใส่ให้ ก็ซ้อมอยู่ที่สนามซ้อมอัลพายนะครับ
ที่เชียงใหม่ มาโน่ก็เน้นไปที่
การทำเกมลุกการเสริมแท็กติกเพื่อหวังจะคว้าชัยชนะให้ได้
ธีรทรครับแบ็คซ้ายทีมชาติไทยตัวหลักก็บอกว่าทั้งสามทีมที่มาแข่งขันเนี่ย
มีอันดับโลกที่แข็งแกร่งนะครับก็ทำให้ช่วยวัดมาตรฐานของทีมชาติไทย
ก่อนลุยอาเซียนคลับแล้วก็เอเชียคลับได้เป็นอย่างดีพร้อมทั้งย้ำว่าทุกรายการที่เล่น
ก็หวังจะคว้าแชมป์ให้ได้ทั้งหมดครับ ทีมสามทีมที่ที่มาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งหมด
แล้วก็มีแรงกิ้งที่เหนือกว่าเราหมดก็ เอ่อก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้
วัดมาตรฐานของเราแล้วก็ผู้เล่นที่มาที่นี่ก็มีความสามารถทุกคนก็เชื่อว่าจะเป็นการวัดมาตรฐานของเราอีกอีกอีกรายการหนึ่งก่อนที่จะถึงอาเซียนคัพแล้วก็เอเชียนคัพในในปีหน้า
ครับก็แน่นอนครับเราก็ คาดหวังว่า ทุกรายการที่ผมเล่นก็คาดหวังว่าจะ ได้แชมป์ทุกทุกรายการแหละครับก็